ส่วนเหตุการณ์นี้ก็มีความคืบหน้าค่ะที่เมื่อวานนี้เล่าไปว่ามีครอบครัวที่เป็นแรงงานชาวพม่า
เขาไปทำงานก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วลูกสาวอายุสิบสี่หายออกไปจากบ้านตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ ครับ
ส่งข้อความเสียงเข้าทางโทรศัพท์มือถือของแม่ว่าแม่มาช่วยหน่อยถูกขังอยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังนึง
โอ้โหทีนี้พ่อแม่ตกใจสิก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ไปเห็นมีรถคันหนึ่งคันนี้ สีบรอนมาจอดรอแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ก็เดินไป ขึ้นรถคันนี้ไปเลย อ่า
แล้วครอบครัวของน้องบอกว่าเอ๊ะรถคันนี้มันคุ้นมากมันเหมือนหัวหน้างานก่อสร้างเลยอะ
พ่อบอกพ่อรู้จัก ทีนี้ตำรวจก็เลยเรียก หัวหน้างานก่อสร้างที่เป็นเจ้าของรถคันนี้มาสอบถาม
เขาก็เลยบอกว่าก็น้องบอกให้มารับ ให้ไปส่งที่ไซส์งานก่อสร้างหน่อยก็รู้จักกันนี่
ก็ไปส่งให้สุดท้ายลองพยายามโทรศัพท์ไปหาน้องน้องรับสายค่ะครับเที่ยวอยู่กับเพื่อนค่ะอ้าว
โกหกพ่อแม่ค่ะอยากจะไปเที่ยวงานประจำปีเลยโกหกพ่อแม่สร้างเรื่องขึ้นมาแล้วก็เที่ยวอยู่กับเพื่อน
วันนี้พ่อแม่อุตส่าห์เป็นห่วง เราก็เป็นห่วงนะ ดูสินะคะ เราก็เป็นห่วงจริง
ตกลงคือไอ้ที่ส่งข้อความเสียงอะไรมาหาแม่นี่คือกุเรื่องหมดเลยเหรอ
ใช่แต่ก็อย่างน้อยดีแล้วที่น้องปลอดภัยแต่กูเรื่องแบบนี้ใจหายใจคว่ำกันหมดนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากนายอูมินวยอายุสี่สิบสองปีก็เป็นพ่อของน้องอะนะคะ
เป็นแรงงานชาวพม่าเขาก็บอกว่าหายไปตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ก็เนี่ยเลยตามหาอย่างที่เล่าให้ฟังอะนะคะ
สุดท้ายคนที่ขับรถคันที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาก็มาพบกับตำรวจนะ
มาคุยกับพันธ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ฤจรูนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
เขาบอกว่าตรวจสอบรถแล้วเชิญตัวผู้ชายที่ขับรถคันนี้มาสอบถามแล้ว
เขาก็บอกว่าอ้าวก็ที่เขาขับรถไปรับก็เพราะว่าน้องผู้หญิงวัยสิบสี่คนนี้
บอกว่าช่วยมารับตัวไปส่งที่ไซส์งานก่อสร้างหน่อยไม่ได้พาน้องไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรเลยนะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าอะงั้นโทรศัพท์ไปหาน้องดูซิครับโทรไปปุ๊บ
ไม่ได้มีอันตรายอะไรอืมทีนี้ก็เลยว่าอ้าวงั้นคุยกับพ่อแม่หน่อย
น้องไม่ยอมคุยอะ บ่ายเบียงไม่ยอมคุยกับพ่อกับแม่
พลตำรวจรีสุวิทย์ชาวศรีทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจน
บุรีก็เลยบอกว่าอย่างน้อยก็พบตัวน้องแล้วนะคะ
หลังจากชุดสืบสวนได้ร่วมกับตำรวจภูทรสังขลบุรีออกตามหาตัวจนเจอ
น้องไม่ได้หนีออกจากบ้านน้องไม่ได้ถูกลักพาตัว
น้องไม่ได้ถูกไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรน้องได้นั่งรถโดยสารประจำทาง
เที่ยวงานประจำปีที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขระบุรีค่ะ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยบอกว่าก็น่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ
เขากลัวพ่อแม่ครับนะก็เลยกระเดิดหนีไปนิดนึงอ๋อ
เด็กปลอดภัยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไรอืม
เราตามตัวมาตลอดตั้งแต่วันที่ออกจากบ้านไปแล้วอ๋อครับ
ตอนนี้ไปอยู่ที่สังขะตอนนี้ให้ภูมิกับสังขะเอาตัวมาไว้ที่โรงพักแล้ว
ของเมืองสอบสวนต่อไปตามกระบวนการครับ
อะไรเป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวเขามากกว่า
แล้วเด็กก็มีความหวัดกลัวพ่อแม่
เดี๋ยวก็ต้องมีการสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพต่างๆ เบื้องต้นที่เขาไปขึ้นหลังศาลเนี่ยเขาไปอยู่กับใครครับ เขาอยู่กับเพื่อนเขาเคยเคยมีเพื่อนที่นั่น
อยากจะหนีเที่ยวเดี๋ยวเที่ยวเสร็จเดี๋ยวกลับบ้านเองไม่ต้องห่วง
ไม่คิดว่าจะกลายเป็นข่าวใหญ่โตแบบนี้อืม
ตอนนี้ตำรวจก็นำตัวน้องผู้หญิงคนนี้กลับมาสอบปากคำนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเพื่อหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
เจอตัวแล้วปลอดภัยดี อ่าก็หวังว่าจะจำไว้เป็นบทเรียนชีวิตนะฮะ นะคะ
คือไม่ได้ห่วงอะไรหรอกห่วงว่าเกิดครั้งต่อไปครั้งหน้าเนี่ย
มันมีเหตุการณ์ไม่ดีมีร้ายเกิดขึ้นกับน้องจริงเนี่ย
แล้วหายไปทีเนี้ยเดี๋ยวพ่อแม่ไม่ตามแล้วยุ่งแล้วนะ อ่า ค่ะใช่